ไปดูที่สวีชุมพรกันหน่อยนะคะ
เกิดเหตุการณ์สลดขึ้นคือผัวเนี่ยซ้อมเมีย
แล้วก็พยายามที่จะแขวนคอเมียต่อหน้าลูกสาววัยสิบสองขวบ
แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะลูกสาวพอเห็นเหตุการณ์ไม่สู้ดี
พยายามที่จะวิ่งไปตามญาติให้มาช่วย
สุดท้ายก็สามารถช่วยแม่ของตัวเองได้สำเร็จ
แต่อาการตอนนี้บาดเจ็บสาหัสนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวนายสุธิพงศ์หนูบำรุงอายุ สามสิบสี่ ปี
ไปสอบปากคำที่สพสวีค่ะ
หลังจากที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายนางสาวนิพาพรเชิงชั้น
หรือว่าคุณปามอายุ สามสิบสาม ปีเป็นภรรยาของนายสุธิพงศ์
ด้วยการทุบตีใช้เชือกไนลอนแขวนคอหน้าห้องน้ำ
ภายในบ้านพักที่ตำบลท่าหินอำเภอสวีจังหวัดชุมพร

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดของเมื่อวานนี้
คือสามมิถุนายนที่ผ่านมา
นายสุธิพงศ์ได้ดื่มสุราจนมีอาการมึนเมา
แล้วก็ไปก่อเหตุทะเลาวิวาสกับเมียของตัวเอง

อย่างรุนแรงค่ะก่อนที่จะลงมือทุบตี
แล้วก็ใช้เชือกไนลอนแขวนคอหน้าห้องน้ำ
ภายในบ้านพักต่อหน้าลูกสาววัยสิบสองขวบ

ก็เลยรีบวิ่งไปตามญาติญาติที่บ้านอยู่ห่างออกไป
สักประมาณสองกิโลเมตรให้มาช่วยเหลือคุณแม่
แล้วก็ที่สุดแล้วก็สามารถนำตัวส่งโรงพยาบาลสวีได้
แต่คุณหมอบอกว่าโอ้โหอาการแบบนี้โคม่าแล้ว
ก็เลยตัดสินใจส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ
หลังเกิดเหตุนายสุเทพเชิงชั้นอายุหกสิบสองปี
ซึ่งเป็นคุณพ่อของนางสาวนิพาพร
เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจโรงพักสวี

ขณะที่เข้าไปช่วยเหลือลูกสาวเห็นนายสุธิพงศ์ก็คือลูกเขย

เมื่อเข้าไปบ้านพักค่ะก็พบว่าลูกสาวนอนแน่นิ่งอยู่หน้าห้องน้ำ
มีเชือกไนลอนมัดอยู่แน่นบริเวณลำคอ
ซึ่งลูกเขยกับลูกสาวแต่งงานอยู่ด้วยกัน

ดื่มสุราจนมีอาการมืนเมาคลุ้มคลั่ง
จะก่อเหตุทุบตีลูกสาวเป็นประจำ
ฟังเสียงคุณพ่อของผู้ได้รับบาดเจ็บกันหน่อยค่ะ
มันมันมันบอกว่า เมียมันนั้นตาย
แล้ว ผมก็ความ
ที่วังเวิร์ดหลูก็วิ่งเปิดตู้วิ่งเข้าไปเลย มาไป

คือนายสุเทพบอกว่าก็ให้ตำรวจดำเนินการตามกฎหมาย
ต่อมาค่ะคุณผู้ชมตำรวจสามารถไปติดตามจับกลุ่มตัวนายสุธิพงศ์
ขณะที่หนีไปหลบอยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ในพื้นที่ตำบลทุ่งระยะ
ซึ่งจากการตรวจค้นภายในบ้านพักหลังนี้
ไปพบอาวุธปืนลูกโม่จุดสามแปด หนึ่งกระบอก
พร้อมเครื่องกระสุนปืนแล้วก็น้ำต้มใบกระท่อมหนึ่งขวด
จากการสอบสวนผู้ต้องหายอมรับสารภาพแล้วค่ะ
ว่าลงมือทำร้ายภรรยาจริงเพราะว่ามีการทะเลาะวิวาสอย่างรุนแรง
แต่ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ดื่มสุราหรือเสพสารเสพติด
จนกระทั่งมีอาการคลุ้มคลั่ง
แล้วก็ฝากขอโทษภรรยาแล้วก็ญาติกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ฟังเสียงนายสุธิพงศ์ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุในคดีนี้หน่อยค่ะ

สุธิพงศ์เนี่ยปรากฏว่าเคยต้องโทษคดีพยายามฆ่าแล้วก็ถูกจำคุกมาเป็นเวลา
สี่ปีครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำ

พาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไปในที่สาธารณะ

ทั้งสองคดีหลังนี้นะคะก็ถือว่าเป็นความรุนแรง

โดยเฉพาะเกิดขึ้นกับผู้หญิง

แล้วก็ถือว่าเป็นเพศที่แรงน้อยกว่า

และมีคนบอกว่าสงสารลูกสาวด้วย
แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปดูสถิตินี่นะคะก็น่าตกใจนะ
ที่ผู้หญิงถูกทำร้ายมาจากคนใกล้ชิดในครอบครัวเยอะที่สุด